พูดถึงความรักที่แม่มีให้กับลูกนะคุณ
คือ ลูกไม่ว่าจะดีจะช่วยยังไง แม่ก็รัก ครับอะฮะ
เหตุการณ์นี้ค่ะลูกชายเนี่ยนะโดนจับคดียาเสพติดค่ะ
เอาตัวไปที่โรงพักแล้วแม่รู้ข่าวนะ
รีบมาเลยทั้งที่แม่เป็นทั้งหัวใจความดันเบาหวาน
รีบพยายามเดินขึ้นบันไดโรงพักจะไปหาลูกชาย
ปรากฏแม่หมดสติต้องปั๊มหัวใจกันคาบันไดของโรงพักเลย
ลูกชายจะรู้ไหมเนี่ยว่าแม่รักขนาดไหน
นั่นน่ะสิดูภาพเหตุการณ์ตรงนี้หน่อยนะคะ

หัวใจหยุดเต้นคาบันไดโรงพักตรงนี้เลยค่ะ
กู้ภัยสว่างพรกุศลต้องปั๊มหัวใจคุณแม่คนนี้

ซึ่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่โรงพักของเมืองระยองค่ะ
แม่จะเป็นอาการเป็นยังไงปั๊มหัวใจอยู่ครึ่งชั่วโมงค่ะ
แม่หัวใจเต้นหลังจากนั้นก็เอาขึ้นบ่อ
จะเตรียมส่งตัวไปโรงพยาบาลเลยนะ

ลูกสาวเล่าให้ฟังว่าจริงพาแม่มาเยี่ยมน้องชาย
น้องชายโดนตำรวจจับเรื่องยาเสพติด
ทีนี้ตอนที่ แม่รู้ว่าลูกชายอยู่ที่โรงพักที่ชั้นสี่ใช่ไหม
พอมาถึงแล้วปั๊บแม่จะขึ้นไปหาลูกชายชั้นสี่ให้ได้
ตัวลูกสาวก็บอกแม่แม่อย่าพึ่งเลย
เพราะว่าเดี๋ยวแม่จะไม่ไหวขึ้นบันไดไป
แม่ก็ป่วยเป็นทั้งหัวใจทั้งความดันทั้งเบาหวาน
แล้วแม่ก็เร่งรีบจะเดินขึ้นไปด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะแม่ไม่ยอมเลยขึ้นจะขึ้นบันไดจะหาลูกอย่างเดียว
เดินขึ้นไปชั้นหนึ่งนะชั้นสองนะ
พอถึงชั้นสามคุณผู้ชมแม่จับหน้าอก
แล้วเหมือนเจ็บหน้าอกอะหลังจากนั้นแม่ฟุบลงไปกองกับพื้นเลย
หมดสติเลยอะค่ะตัวลูกสาวทำอะไรไม่ถูกนะ
ตะโกนใหญ่เลยคุณตำรวจช่วยด้วยช่วยด้วยคุณแม่หมดสติ
คุณแม่เป็นลมค่ะกู้ชีพก็มาช่วยแล้วก็มาปั๊มหัวใจค่ะ
ลูกสาวบอกว่าขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนนะที่มาช่วยเหลือคุณแม่
และล่าสุดอาการของคุณแม่ตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลระยองอยู่นะคะ
เราไปคุยกับตำรวจค่ะตำรวจที่สภ.เมืองระยอง
ก็บอกว่าลูกชายของคุณแม่น่ะเขาโดนจับเรื่องยาเสพติด
เขาก็ยอมรับแหละว่าเขาเสพยามาจริง
ตำรวจกำลังจะส่งตัวไปตรวจหาสารเสพติดที่โรงพยาบาลใช่ไหม
แต่พอแม่รู้ว่าลูกชายยังอยู่ที่โรงพักเนี่ยแม่ห่วงลูกรีบมาหาเลย
แล้วตกใจเหมือนกันพอมาเห็นเหตุการณ์แม่หมดสติ
คาบันไดแบบนี้คุณแล้วฝั่งลูกชายเมื่อกี้
ที่คุณสืบสกุลถามว่าลูกจะรู้ไหม
ลูกจะรู้ไหมว่าแม่รักลูกมากจะมาเห็นหน้าลูก
จนแม่หมดสติหัวใจหยุดเต้นไปแบบนี้

วันแม่เนี่ยเราจะพูดอะไรถึงแม่ไหม จากจาก

เรารู้ไหมว่าแม่เราเป็นโรคไม่สบายหลายอย่างรู้ใช่ไหมครับ
แต่เมื่อคืนนี้มันยังไม่รู้ว่าแม่เป็นลมอยู่ชั้นสาม
นี่ดูสิก้มหน้าเลยอะ
กลายเป็นว่าวันแม่แทนที่จะได้กอดแม่

กลายเป็นว่าต้องมาอยู่ในห้องขังนะคะ

เอาเป็นว่าเลิกยาเพื่อแม่ไหมนะฮะ